นะฮะแต่ว่าเลขข้างรถเขาก็ต่างกัน

ซ้ายครับ อันนี้ขวาเลยฮะอืม
ไปปาดมาโดยไม่สนใจรถคันอื่น
นี่ไปแล้วเบียดนิดนึง

นี่คือหลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นรถเมย์จอดเลนที่สองส่งผู้โดยสาร

ภาษาบ้านดิฉันคือมักง่ายอะ
คันอื่นไปไม่ได้เลยครับเนี่ยจอดขวางหมดเลยทุกเลน

มีจังหวะหนึ่งเกือบจะไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วเบียดกันกับรถเก่งด้วย
รถเมย์ที่เขียนว่าปอหกสามหกเนี่ยนะ

มีเมื่อสักครู่นี่แหละครับเมื่อกี้ไปจอดอยู่กลางถนนไปส่งกันเพื่อจะรับคนนะฮะ
สุดท้ายเรื่องมันจบด้วยภาพที่โอ้โห
ที่หกขีดสามหกเนี่ยอยู่เลนตรงกลางจะปาดเข้าไปไอ้คันอีกคันนึง นะฮะก็ชนเข้าไปเลยครับตัดสินใจพุ่งชนทั้งคู่
แล้วสุดท้ายก็ต้องจอดคาแบบนี้เพื่อรอประกัน

แล้วรถก็ติดผู้โดยสารก็ต้องลงจากรถไปรอคันใหม่อีก
อะไรนักหนาก็ไม่ทราบนะฮะผู้โพสต์ก็บอกเพิ่มเติมว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงซอยเจริญนครสิบแปดฝั่งธนบุรี
พอชนกันปุ๊บโชเฟอร์สองคนก็ลงมาจากรถ
แล้วสุดท้ายทำอะไรรู้ไหม ยืนซื้อหมูปิ้งกิน วางมวยไหม
เดี๋ยว ยืนซื้อหมูปิ้งกินหน้าตาเฉยเพื่อรอประกัน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชนก็ชนไปรถติดก็ติดไป
ผู้โดยสารลงก็ลงไปก็กินหมูปิ้งไปอะไรแบบนี้นะฮะ
อะไรดีคิดว่าไฮไฟล์ทักทายกันหรือยังไงคะ
สุดท้ายคนน่าสงสารคือผู้โดยสารจะถึงปลายทางยังไงก็ไม่ทราบ

ขสมกกรมการขนส่งทางบกนี่คือรถร่วมบริการ
เอาไปอบรมกันซะใหม่นะฮะแล้วค่อยกลับมาขับใหม่ดีกว่า
เพราะว่าอันนี้มันคือความเดือดร้อนของประชาชนที่ใช้บริการ นะครับอืม